ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะมีหนุ่มวัยยี่สิบแปดปีถูกยิงเสียชีวิตคาบ้านพัก
ตอนแรกหลายคนก็ไม่แน่ใจว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่อาจจะเลือดร้อนมีคู่กรณี

แต่สุดท้ายข้อมูลที่ได้จากแม่แม่บอกว่าลูกแม่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีสามีแล้วค่ะ
แม่สงสัยว่าคนที่ยิงลูกแม่ตายอาจจะเป็นสามีของผู้หญิงคนนั้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ
นายพิชิตกุลวงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีถูกพบเป็นศพคาบ้านพัก

หนองสะพังหมู่หนึ่งตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
สภาพศพมีรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ขมับด้านขวานอนเสียชีวิตในท่าแขนขวากายหน้าผาก
ก่อนเกิดเหตุมีพยานพบเห็นชายอายุประมาณสามสิบปีสวมชุดลายพลาง
ขับรถเก๋งมาสอบถามทางว่านาแม่ของผู้ตายไปทางไหน
ก่อนขับรถไปตามคำบอกสักพักก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเมื่อเพื่อนบ้านรีบไปดูก็พบว่านายพิชิตถูกยิงเสียชีวิตแล้ว ประมาณบ่ายสาม ก็มีคนขี่รถมาครับมาถาม ถามว่าหน้าไอ้แม่ลิไปทางไหนครับก็เลยบอกเพื่อนครับ วันนี้ก็
บอกเพิ่นก็บ่รู้หรอกว่าเพิ่นมาหยัง อืมอืมมาจากคนครับ ก็เห็นลงรถมาผู้เดียวครับ อืมเอารถหยังมา
เป็นรถเก๋งสีดำครับ นางมลิวัลย์ศรีรินอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่ของผู้ตายเชื่อว่า
ปมเหตุที่ลูกชายถูกยิงน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวเพราะลูกชายไปคบหาอยู่กินกับนางสาวฝ้าย
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องสงสัยจนถูกจับได้และถูกข่มขู่เอาชีวิต
ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาอย่างกับไผบ่ครับแม่ ก็
บ่มีดอกก็มีแค่เลี้ยงสู่สาวนี่ล่ะแม่ก็เคยเตือนเตือนเขา
ก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะลูกเพราะว่าคนมันฮักกันเนาะ
ล่าสุดตำรวจสภ.ศรีบุญเรืองได้เรียกตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
เบื้องต้นยังให้การปฏิเสธแต่ต้องถูกควบคุมตัวไว้
เนื่องจากตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย
โดยตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และรอผลการชนะสูตรพลิกศพเพื่อคลี่คลายคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน